สวนนงนุชพัทยาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์ปรงมากที่สุดในโลกนะครับ
ทำให้นักพฤกษศาสตร์จากทั่วโลกสนใจเข้ามาศึกษา
แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้เพื่อสัญหาโปรงไปขยายพันธุ์
สวนนงนุษย์จึงได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการปรงนานาชาติ
เพื่อเป็นเวทีเพื่อพบปากของนักพฤกษศาสตร์เหล่านี้
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกมลวรรณการีพัฒน์ครับ
ต้นไม้ลักษณะคล้ายปาล์มและเฟิร์นผสมผสานกัน
มีอายุยืนนับพันปีแบบนี้เรียกว่าปรง

บนพื้นที่เขื่อนศรีนครินอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี
กว่า หกร้อยยี่สิบห้า ไร่นี้ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปรง
ที่สวนนงนุษย์พัทยาได้รวบรวมไว้
เพื่อศึกษาพันโปรงและนำไปต่อยอดในอนาคตค่ะ
ที่สวนนงนุชเนี่ยนะครับก็คุณกำพลเนี่ยก็ไม่ทราบว่ามีความคิดยังไงนะครับ
พื้นที่ที่ศรีสวัสดิ์เนี่ยประมาณหกร้อยไร่เนี่ย
ก็จะรวมพันธุ์ปรงของโลกไว้ที่นี่
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตั้งแต่ว่าหาเมล็ดมาเพาะเมล็ดพันธุ์นะครับ

มีบางอย่างที่จะเอาต้นโตมาได้
ก็แถวแถวเพื่อนบ้านก็เอาต้นโตมานะครับ
ที่สวนนงนุษย์พัทยามีพันโปรงทั้งที่ได้จากภายในประเทศและต่างประเทศ
ถึง สามร้อยสามสิบเจ็ด ชนิด จาก สามร้อยสี่สิบแปด ชนิดทั่วโลก
จึงถือได้ว่าเป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์ปรงมากที่สุดในโลกค่ะ
ทำให้นักพฤกษศาสตร์จาก สิบสอง ประเทศทั่วโลก
เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการปรงนานาชาติที่สวนนงนุชพัทยาและสมาคมปรงนานาชาติจัดขึ้น
เพื่อศึกษาและแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อสัญหาโปรงไปขยายพันธุ์
เพราะมองว่าผลงานการขยายพันธุ์ปรงของสวนนงนุษย์เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากค่ะ

ไฮไลท์ของการประชุมครั้งนี้คือการเดินทางไปศึกษาพันธุ์ปรงนานาชนิดจากหลายสถานที่
ในจังหวัดกาญจนบุรี ทั้งไร่สละเศรษฐี ไร่หนองน้ำขุ่นและเขาแหลม
อีกหนึ่งกิจกรรมเวิร์กช็อปที่นักพฤกษศาสตร์จากทั่วโลกได้มาร่วมกันศึกษาเกี่ยวกับต้นปรงค่ะ
นั่นก็คือการได้ขึ้นมาชมต้นปรงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในป่า
อย่างต้นโปรงต้นนี้นะคะคาดว่าจะมีอายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ปี
และมักจะเกิดขึ้นในบริเวณที่โล่งแจ้งแล้วก็ค่อนข้างแห้งค่ะ
โดยสวนนงนุษย์พัทยาคาดว่าการประชุมเชิงปฏิบัติการปรงนานาชาติ
จะนำไปสู่การพัฒนาสายพันธุปรงให้ก้าวหน้าต่อไป
และให้คนไทยภาคภูมิใจที่ทั่วโลกยกให้ประเทศไทยเป็นแหล่งรวบรวมปรงมากที่สุดในโลก
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน